กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ
ผม ขออภิปรายเพื่อซักถาม ข้อที่จริงกับรัฐบาล

ผมได้ฟัง ท่านนายกชี้แจง
ก็ ยังมีความรู้สึกว่า
ข้อมูลที่นายกชี้แจงเนี่ย
มันเป็นข้อมูลที่ผมได้รับเหมือนกัน
แต่เป็นเป็นข้อมูลของคนเพียงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือเป็นกลุ่มของคนที่
เป็น คนที่อยู่ใกล้ชิดนายก
ที่ดูภาพทางเศรษฐกิจ
ดูเจริญมั่งคั่งยั่งยืนซะเหลือเกิน

วันนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี

เราจะถามเฉพาะรัฐมนตรี

ที่เราจะถามคณะลำตี

ผมอยากให้ท่านนายกกับคณะลำตีเนี่ย เอ่อ

บางทีข้อมูลที่ท่านได้รับจากหน่วยราชการ

ท่านนายกครับ ท่านประธานครับ

สิ่งที่สำคัญที่สุด

คณะรัฐมนตรีจะต้อง ไม่ทุจริต
จะต้องมีความซื่อสัตว์สุจริต

ดังนั้นคณะรัฐมนตรีคือ

ตอนนี้ไม่ถึงบวกหนึ่งเนี่ย
จะต้องแสดงออกถึงจุดนี้
ดังนั้นคณะรัฐมนตรีก็จะมีสิ่งที่ควรทำ

และคณะรัฐมนตรีก็มีสิ่งที่ไม่ควรทำ

ซึ่งข้อมูลที่จะอภิปรายวันนี้

ท่านบริหารประเทศมาแม้แต่สามปี
แต่ต่อเนื่องจากที่ท่านยึดอำนาจมาเนี่ย

มีความเหลื่อมล้ำสูงสุด

ก็เป็นตัวเลขที่รู้กันทั้งโลก

เดี๋ยวผมก็อาจจะมีข้อมูลอีกสักชุดหนึ่ง

มีความมีขนาดของที่ดินเนี่ย

อยู่ในความทุกข์ยาก

แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในสิ่งที่อยากหยิบข้อบกพร่องของรัฐบาลมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย

ผมคงจะต้องเอาเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
ที่ อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วย
สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือปัญหาที่ดิน
ปัญหาที่ดิน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก
ปัญหาที่ดินมันเป็นปัญหาที่เลื้อรังมานาน
แต่พอในยุคของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ กับคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ทำให้ปัญหาที่ดินเนี่ยมีความรุนแรงสูงสุด
เป็นรัฐบาลที่ผมเรียกว่า ไป ละเมิด ไปลุกล้ำหรือไปแย่งชิง
เอาที่ดินของประชาชนที่เขาอยู่ตามที่ต่าง
ทางกลุ่มชาติพันธุ์หรือในที่ ที่เขาอยู่ในชุมชนหมู่บ้านต่างๆ
ดังนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะเอาเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ย มาพูด
แล้วก็บางประเด็นก็ขอยกเป็นตัวอย่าง

ก่อนที่จะเข้า ผมอยากให้ท่าน นายกเพื่อให้ประชาชนได้ดูพื้นฐาน
คือปกติที่ดินของประเทศเราเนี่ย

เราจะแบ่งเป็นของที่ดินเอกชน
อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านไร่หรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่เหลือเป็นที่ดินของรัฐ
อยู่ประมาณหกสิบฝ่าเปอร์เซ็นต์
ในเรื่องที่ดินของรัฐ ท่านประธานที่เคารพ
จะมีหน่วยงานที่มีอนาเขต
เป็นของที่ดินของตัวเองเนี่ย

ยังนอกจากเก้าหน่วยงานแล้ว
ก็ยังมีหน่วยงานอื่น

พอเอาแนวเขตของที่ดิน
ที่เป็นของ รัฐ มารวมกันเนี่ย
จะมีแนวเขตมากกับประเทศ
ไทย อันนี้มีแนวเขตมากกว่าประเทศไทยเป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะความบกพร่องของอดีตของรัฐบาลตั้งแต่อดีต
จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่ง แนวเขตที่ เกินไปเนี้ย
ในการ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อหกปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิด
จะให้เสร็จในหนึ่งปีแต่วันนี้ผ่านมาหกปี
ก็เหมือนที่ท่านจะปฏิรูปประเทศ เรามีกฎหมายปฏิรูปประเทศมากมาย
ที่รัฐบาลต้องทำจะต้องทำให้เสร็จในหนึ่งปี
วันนี้ วันที่หกเมษา ปีหกห้าเนี่ยจะหมดแล้ว
กฎหมายปฏิรูปยังเหลืออีก ห้าสิบ หกสิบ หรือเป็นร้อยฉบับก็ว่าได้
เพราะอะไรไหมฮะเพราะนายกรัฐมนตรีกับคณะเนี่ย
จะบอกให้คนอื่นทำแต่ตัวเองไม่คิดจะทำ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านจะเห็นว่าที่ดินของประเทศ
ถ้า เอามารวมกัน ในส่วนที่ดินของรัฐยังไม่เอาที่ดินของเอกชนมารวมเนี่ย
จำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านไร่ ตัวเลขนี่ก็เป็นตัวเลขของราชการส่งมา
จะเห็นว่าที่ดินของรัฐที่มีอยู่เนี่ยมากกับประเทศไทยอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านไร่
ประชาชน เวลามีเรื่องกับรัฐเนี่ย ก็ต้องไปสู้กันตรงนี้
เพราะว่า กฎหมาย ของรัฐเนี่ย เ, เวลาปฏิบัติมันเป็นกฎหมายแล้ว
ประชาชนจะสู้กฎหมายไม่ได้ นิติวิทยาศาสตร์ ความวิทยาศาสตร์มันแน่นอน
แต่นิติของนายกเนี่ยมันคือไสยศาสตร์ มันทำให้ไสยศาสตร์มาบวกกับวิทยาศาสตร์
มันจึงเป็นสิ่งที่ จะเกิดความเหลื่อมล้ำมากที่สุด
ท่านประธานที่เคารพครับผมจะเอาตัวเลขให้ดูสักนิดหนึ่ง
ปัญหาที่ดินเนี่ยเป็นแดนสนธยา จะหาข้อมูลยากมาก
เราได้ทำการสอบถามโฉนดที่ดิน โดยใช้อำนาจของกรรมาธิการ
ใช้เวลาเกือบสามปี กรรมาธิการได้ทราบว่า
มีโฉนดของที่ดินเนี่ย สิบเก้าจุดหก ล้านโฉนดนะล้านลาย
แต่ปรากฏว่าประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านรายเนี่ยข้างบนเนี่ย
เป็นโฉนดที่ไม่เกินห้าไร่
ก็คือบ้านจัดสรรที่พักอาศัย
ส่วนที่ดินที่เป็นของเกษตรกร เป็นทำการพาณิชย์เนี่ย
ที่ห้า ไร่ขึ้นไป จนเกินห้าสิบไร่ขึ้นไปเนี่ย
มีประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านราย อันนี้ก็คือหนึ่งในความเหลื่อมล้ำ
เพราะเกษตรกรเรามีประมาณ อาจจะยี่สิบหรือสามสิบล้านรายเนี่ย

แค่ไม่เกินห้าล้านลายและในจำนวนห้าล้านลาย
เราจะพบว่ากลุ่มที่เกินห้าสิบไร่เนี่ยมี สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน
อันนี้คือกลุ่มของนักกักตุนที่ดิน เพราะว่าเขาไม่ได้ไปทำเกษตรนะครับ
ดังนั้นตัวเกษตรกรจึงมีที่ดินนิดเดียว อันนี้คือความเหลื่อมล้ำ
ที่ผมหยิบดังนี้อยากให้ไปกลับไปที่ภาพที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านทางโสด ภาพแรกที่เป็นภาพแผนที่
จำนวนที่ดิน จะมีเพิ่มหรือลด ของเอกชนกับของรัฐเนี่ย
มีบุคคลที่มีอำนาจ ไปอยู่ในอุ้งมือได้ สองหน่วย
คือหน่วยที่หนึ่งถ้าท่านจะเพิ่มที่ดินให้กับเอกชน
ก็คือกรมที่ดิน กรมที่ดินก็จะมีมาตรา
สามารถที่ออก โฉนดเป็นลายแปลง อาจจะใช้อำนาจรัฐมนตรีประกาศ
ตามมาตราห้าสิบแปดคือเดินสำรวจ อันนี้คือเป็นเครื่องมือที่จะเพิ่มที่ดิน
จะเพิ่มที่ดิน จาก รัฐมาเป็นของเอกชน
แต่ส่วนของรัฐจะเพิ่มที่ดินได้ได้อย่างไรครับ
ก็เพิ่มที่ดินก็คือได้การไปประกาศ ทับที่ ของเอกชน
ทั้งที่เอกชนเนี่ย เขาอยู่มานาน
แต่ว่าเราไปประกาศแนวป่าแนวเขตไปทับที่
อันนี้คือทำให้เห็นว่าแผ่นดินไทยไม่ได้งอกขึ้นมา
เราไม่เหมือนบางประเทศที่เราถมทะเลออกไป
แผ่นดินไทยอยู่คงที่แต่สิ่งที่ยืดเข้ายืดออก
ก็คืออำนาจของสวงหน่วยงาน โดยเฉพาะ ที่ผมจะ ยกตัวอย่างให้เห็น
ผมจะขอยกตัวอย่าง ที่ดินของการรถไฟ
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ดินของการรถไฟ
เมื่อ จะเป็นเรื่องใหม่มาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สอง
ไม่กี่วันมานี้ มีคำสั่งของศาลฎีกา
ที่ สอง ศูนย์ สองสองศูนย์ห้าทับสองพันห้า
เป็นคดีที่การรถไฟ ไปฟ้อง เอกชน
ที่ อยู่ที่บริเวณนี่คือคำสั่งของศาลฎีกา
ที่ จำเลยหรือ เอกชนเนี่ย
ได้มีที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดิน
อยู่ เก้าไร่กับหนึ่งไร่
ในพื้นที่ที่ดิน เขากระโดง

ปรากฏว่า เรื่อง มอมาถึงปีหกห้า
สารดีกา ได้ จำเลยเนี่ย
ที่แพ้ในคดีชั้นต้นชั้นอุทธรณ์
และฉัน ก็ไปยื่นขออุทธรณ์โดยขออนุญาตฎีกา

ปัญหาที่สารอุทธรณ์วินิจฉัยนะ
ถูกต้องแล้วคือไม่รับดีกา
คดีก็เป็นถึงที่สิ้นสุด

การบังคับคดีก็มีหมายที่อยากจะเรียนว่า
ทางการรถไฟก็มีหมาย ขอหมายสาร
ไปยังกรมบังคับคดี
แล้วก็เพื่อให้ไปบังคับคดี

ขอขยับขึ้นไปหน่อยอีกรูปนะฮะ เชิญเนี่ยครับ
ก็จะมีหมายโฉนด ที่ดินถนนประโคนชัย
อันนี้คืออะไรไหมเราดีใจ
วันนี้เรื่องที่พูดกันมาแล้ว
สารดีกา เดิมนั้นไปเป็นเรื่องเอกชนมาฟ้องการรถไฟ
สารดีกาก็พิพากษาว่าที่ดินเป็นที่ของรถไฟ

แต่วันนี้การลดไฟไปพ้องประชาชน

ก็สรุปว่าที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
เป็นที่ดินของการรถไฟ

เป็นที่ดินที่ได้เขียนไว้ในนั้นเป็นของล้นเกล้ารัชกาลที่หก

แล้วก็เป็นที่ดินที่
ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเข้าไปอยู่ได้

ผมค่อนข้างดีใจ

การเดินทางก็มาถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
วันดีคืนดีท่านประธานที่เคารพ
เมื่อปลายเดือนธันวาคม

ไปฟ้องศาลปกครอง

ไปฟ้อง กรมที่ดิน ที่เกิดมา นานมาก
แล้วไปฟ้องอธิบดีกรมที่ดิน
โดยแทนที่เรื่องเดิมเนี่ย เข้าใจเขาคง
ถ้าท่านไปดูเวลาในการฟ้องครั้งหลังเนี่ย ใช้เวลา ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม และก็หกสี่
ในสมัยท่านลำตีอยู่ที่นี้แต่ถึงเวลาทำไมถึงตัดสินใจ
ไปฟ้องศาลปกครอง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก
แล้วผมได้อ่านดูคำฟ้องในศาลปกครองเนี่ย ปรากฏว่าที่ดินที่เป็นโฉนด
รถไฟเขามีอยู่ไม่ถึงห้าร้อยแปลงแต่กรมที่ดินบอกว่าเขามีอยู่แปดร้อยห้าสิบแปลง
จะต้องอยู่ไม่ได้ เพราะนี่คือความรับผิดชอบ
นี่คือแผ่นดินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินแต่ในคำฟ้องบอกว่า
ตนเองมีหลักฐานอยู่แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขนะ
แต่กรมที่ดินมีหลักฐานว่าไปออกในที่นี้ประมาณแปดร้อยห้าสิบ ท่านประธานที่เคารพครับ
การที่ อันนี้ผมจะชี้ให้เห็น ว่าการที่ รัฐบาลชุดนี้
ตัดสินใจ เปลี่ยนศาล อยากเดินทางตรงไปศาลยุติธรรม
มาสารปกครองเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพราะเรื่องเดิมเนี่ยสารยุติธรรมก็ให้ความยุติธรรม
และใช้เวลาแค่สามปี แล้วก็มีข้อมูลอยู่ถึง แปดร้อยห้าสิบแปลง
ซึ่งเราจะได้เอาแผ่นดินนี้คืนมาเพราะรถไฟก็เองก็บอกว่า
ที่ดิน ดังกล่าวราคาประเมิน ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ท่านประธานครับเยอะนะครับการรถไฟเป็นหนี้อยู่
กู้เข้ามาก็ปีละสามหมื่นสี่หมื่นล้านตลอดแล้วก็มีสินทรัพย์อยู่เนี่ย
อันนี้คือ ทำไม ถึงได้ ไม่ไปฟ้องศาลยุติธรรม
ทำไมไม่เอาเรื่องทั้งหมดเมื่อตัดสินใจแล้วว่าเมื่อกรมที่ดินเนี่ย
ไม่ยอม ทำตามกฎหมายซึ่งเรื่องไปปวชแล้ว
ก็มีตัวอย่างให้เห็นไปฟ้องที่ศาลยุติธรรมทำไมมาฟ้องที่ศาลปกครอง
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะในที่ดินดังกล่าว
ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็รับว่าเป็นที่ที่ตัวเองอยู่
เป็นที่ที่ญาติพี่น้องอยู่ แล้วก็เป็นที่ที่สนามฟุตบอล
ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ แล้วถ้าเราไปดูโฉนดกดไปก็จะเจอ
ผู้ว่ารถไฟ ไม่กล้าฟ้องเจ้านาย บุญคุณ กับความถูกต้อง
ผมถึงเวลาแล้วว่าต้องเอาความถูกต้อง
ประโยชน์ส่วนตัว กับประโยชน์ส่วนรวมท่านนายก
ผมคิดว่าประโยชน์ส่วนรวมที่ท่านพูดต้องมาก่อน

ผมคิดว่าระบบคุณธรรมต้องมี
การตัดสินใจฟ้องกรมที่ดิน
แล้วก็ไปเรียก ทรัพย์สินให้อธิบดีกรมที่ดิน
และให้กรมที่ดินจ่ายอีกเจ็ดร้อยฝ่าล้านในคำฟ้องเนี่ย
เงินที่จ่ายกรมที่ดินไม่จ่าย

เพราะในคดีก่อนหน้านั้น

ถ้าไม่บังคับคุณต้องเอาเงินมาวาง
นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมเห็นว่า

ปัญหาของที่ดินประเทศไทยเนี่ย

เอาไปให้ดูแลประมาณ

บรรดาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด

ผู้นำ ถ้าผู้นำ

ถ้าคนไม่ซื่อสัตว์ที่แข็งแกร่ง

แล้วมีผู้นำที่อ่อนแอ

แล้วรถไฟก็มีหลักอยู่ตัวเดียวว่า
จะเอาสินทรัพย์มาบริหาร

ที่ฟ้องครั้งนี้เจ็ดร้อยกว่าล้านคือ

ก็ปีก็ได้หมื่นฝ่าล้าน หมื่นฝ่าล้านเนี่ย พระราชทานมาเพื่อประโยชน์ของคนอื่น
ผมจึงคิดว่า นายก ต้องดู อันนี้มันเข้าหลักเลย ประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ส่วนรวม
ผมอย่างน้อยเนี่ยผมมองนายกได้ประกาศว่าเป็นคนซื่อสัตย์เนี่ย
นายกต้องมารักษาการรัฐมนตรีคมนาคม ท่านอาจจะเอารัฐมนตรีกลาโหมไปให้
ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามไปอยู่ก็ได้ นะเพราะผมเชื่อว่าทหารมีความเข้มแข็ง
นี่คือหนึ่งในตัวอย่าง ท่านประธานที่เคารพครับ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียว แต่สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ที่ผมกล่าว
ไว้ว่าเป็นรัฐบาลที่ เห็นว่า เป็นการบุกรุก เป็นการละเมิด
เป็นการแย่งชิงทรัพย
ยากรที่เป็นที่ดินของประชาชนทั้งหมด
เพราะรัฐบาลมีฐานกติ การบริหารประเทศ
ประชาชนจริงๆเขาไม่ได้บุกรุกหรอกครับ
แต่ รัฐบาลให้นายทุน ที่มีสิทธิ์เหนือประชาชน

ก็เป็นเรื่องที่มันจะโยงกัน
ก็คือ มันต่อเนื่องมา
คือพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ

แล้วก็มีการประกาศ
ที่เป็นเรื่องใหญ่โตมาก
ก็มีการประกาศเขตอุทยาน

หลังจากประกาศเขตอุทยาน
ก็มีเสียงร้องละงมเลย
ว่ามีที่ดินสี่

เป็น รัฐ ไปประกาศทับที่ประชาชน

โดยเฉพาะชุมชนในจังหวัดนาราธิวาส

เขาอยู่มาสามร้อยปี
ปีก็ถูกประกาศทับไปหมด

สมัยท่านประธานที่เป็นนายก
ท่านก็ออกมติคอลโลมอ

การพิสูจน์สิทธิ์ก็พิสูจน์มาเรื่อย

อันนี้ผมจะเรียนท่านนายก
ให้ทราบว่าการตัดสินใจของท่านผิดมาก
พอปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย

พรบอุทยานแห่งชาติ

โดยเฉพาะในจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลา
เราพบว่าประมาณ
รัฐ ไปประกาศทับที่ ของชาวบ้าน
ไปประกาศทับที่ของประชาชน
แล้วรัฐเองก็พยายามที่จะแก้ความขัดแย้ง
ก็เชิญประชาชนมาหลายครั้ง

ให้รู้ว่านะ ที่ผ่านมาเนี่ย

นายกได้เสนอกฎหมาย

พรบอุทยานเข้ามา

มีเสียงเรียกร้องของภาคประชาชน

บอกว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ย
มันไม่เป็นธรรมกับประชาชน
ทำไมเขามาแสดงตัวถึงยี่สิบสองปีแล้ว

มันที่ดินนิดเดียวเขาอยู่มานาน
แล้วเขาอยู่แบบอยู่รักษาป่า
แต่พรบอุทยานที่เกิดขึ้น
เป็นพรบอุทยานที่ถือว่าอำนาจนิยม
ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านไร่
ที่ปรากฏตอนหลังจะไม่ถึงเพราะ

ไม่ไปแสดงตัวก็ลดลงเนี่ย
ที่ทั้งหมดเป็นที่อุทยาน

ถ้าคนมาอยู่ก่อนป่าไม้

เขาควรจะได้เอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนด

แต่นี่คือท่านนายก
หลักฐานชัดเจนว่าประชาชนเนี่ย
จำนวนหนึ่งนะไม่ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ย
อยู่มาก่อนคือรัฐไปลุกประชาชน
แต่นายกก็ยังใช้กฎหมายที่เป็นอำนาจนิยม
ไปให้ประชาชนจากที่เป็นผู้แสดงสิทธิ์
จะเห็นแสงสว่างเหมือนปลายอุโมง
เหมือนที่ดินของ เขากระโดง
หมดสิทธิ์ ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านประธาน
ประชาชนใช้เดินด้วยเท้า
ทุกคนไปชื่นชมมากว่าโอ้ประชาชนสู้
สู้จนบางคนเดินไม่ไหวแล้ว
แต่วันดีคืนดี
อันนี้คือการลุกครั้งใหญ่ของรัฐบาล
ก็ไปยึดที่ สี่จุดเจ็ด ล้านไม้บาท

คือการทวงคืนผืนป่าท่านนายก
ท่านนายกทวงคืนผืนป่า

ผมเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์เหมือนกัน

จนมาถึงวันนี้บอกว่า
เอาที่ดินคืนมาเกือบสองแสนไร่

จะให้คณะวรรณศาสตร์ที่กระทรวงเกษตรเนี่ย
ทำ จำนวนพื้นที่ป่า
ซึ่งใช้เทคโนโลยีสูงระดับโลก
แล้วก็สามารถเห็น

ปีหกสามจะเพิ่มป่าเท่านั้นแล้วก็ในรายงานงบประมาณก็โกหกว่าเพิ่ม
ผมก็ยังถามว่ามันเพิ่มได้ยังไง ก็กระทรวง ทรัพย์เองกรมป่าไม้บอกป่าลด
อันนี้คือหนึ่งในตัวอย่าง เพราะอะไรไหมครับ เพราะสิ่งที่ท่านไปได้คืนน่ะ
ท่านไปยึดสิทธิ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ ท่านไปทวงคืนแต่ที่เขาอยู่ป่าเพื่อรักป่าให้มาอยู่ในเรือนจำ
ท่านไปทวงคืน ความเป็นคนจนแต่สิ่งที่นายกไม่ทำเลย คือการเช่าป่า ที่มีจำนวนมาก
บางบางป่าเนี่ยเช่าไร่ละห้าสิบสตางค์ไปทำน้ำมันพืชอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็มี
พอครบกำหนดท่านนายกไม่เอาคืน
ที่ประชาชนไม่มีที่ดินเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าประชาชนไม่มีที่ดินนะเกษตรกร
แต่ถ้าที่เป็นป่า ก็จะเป็นได้แค่สปก แล้วสปกก็มีปัญหามาก
อันนี้คือผมถือว่า ถ้าจะไปตรวจความเหลื่อมล้ำที่เป็นเงินในกระเป๋าของรัฐมนตรีเนี่ยมันตรวจยาก
แต่ไปตรวจเป็นที่ดินมันตรวจง่าย นี่คือความล้มเหลวที่สุด
ประเทศใด ถ้าปฏิรูปที่ดินไม่ได้ ประเทศนั้นอย่าหวังว่า ประชาชนจะอยู่ได้เลย
เพราะที่ดินเนี่ยคือยุ้งฉางของเกษตรกร เกษตรกรคือยุ้งฉางของประเทศ
ที่ไหนมีที่ดินถ้าคนไปทำประโยชน์ในที่ดิน มันก็คือเงินมันก็คือจะงอกงาม มาเป็นผลผลิต
แล้วก็ที่ดินเนี่ย แม้แต่คนปลูก ตายที่ดินก็ยังอยู่สร้างประโยชน์
แต่วันนี้ที่ดิน ถ้าเป็นที่ดินของเอกชน ที่ดินที่อยู่ในกรมที่ดินเนี่ย
เป็นวิธีคิดของกรมที่ดินที่ผิดก็คือมองที่ดินเป็นสินทรัพย์
ไม่ได้มองเป็นปัจจัยผลิต การมองเป็นสินทรัพย์ก็ทำให้เกิดการกักตุนที่ดิน
กักตุนไว้เก่งกำไร สิ่งที่นายกสร้างความเป็นกำไรให้สุดก็คือ
ตอนหลัง มาราคาสิบห้าล้าน คนหนึ่งมี สองหมื่น สามหมื่น ไร่ประกาศ
เชิญชวนให้คนมา นี่คือนี่คืออะไร คือสิ่งที่ท่านพูดอะเศรษฐกิจมันดี
มันดีสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดท่าน บางทีที่คนบางคนในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย
คนจน คนรวยเป็นคนจน คนจนเป็นคนยิ่งกว่าจน

พอยิ่งกระจน แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ปรากฏว่าพอมาดูตลาดหลักทรัพย์ จากคน ผมมีตัวเลขนะฮะ
ตลาดหลักทรัพย์จากก่อนโควิดเนี่ยคนอยู่บัญชีอยู่ สองจุดเจ็ด ล้านคน
เป็น ห้า ล้าน ห้าจุดสอง ล้าน ตลาดหลักทรัพย์โต
คือเป็น K shape ล่ะตัว K ที่พุ่งขึ้น
แล้วก็คนเหล่านั้นก็เป็นที่ปรึกษานายกเกือบทั้งหมด
แต่ประชาชนดิ่งเอาดิ่งเอา
ที่สำคัญที่สุดคือ เราเป็นประเทศที่ประชาชนเกิดน้อย
เราคิดว่าการศึกษาจะสร้างคน
นายก เวลาเลือกปิดนายกเลือกปิดโรงเรียนก่อน
แล้วไปปิดประเทศ เวลาเรื่องเปิด นายกเรื่องเปิดประเทศก็ยังปิดโรงเรียน
การทำลายประเทศที่ที่รุนแรงที่สุด
คือทำลายคนในประเทศไม่ให้มีความรู้
สสของผม ไปเยี่ยมชาวบ้านมาที่บันนังสตา
พบว่าในบ้านหนึ่งเนี่ย มีเด็ก ซึมเศร้าจำนวนมาก
เพราะการเรียนต้องใช้มือถือไม่มีมือถือทั้งบ้าน
แต่หลายๆบ้านอาจจะมีหนึ่งเครื่องมาแย่งกัน

เพราะเวลาท่านแก้ปัญหาภาคใต้ท่านลองไปดู
คือสิ่งที่ตลาดอักษับก็โตเนี่ย
ผมก็มีสมมติฐานอันเดียวเพราะว่า ภาคใต้ตอนนี้เป็น
จังหวัดที่ยากจนที่สุดในสามจังหวัด
ก็คือคน ไปปัตตานีหนึ่งคนเนี่ย ร้อยคนเนี่ยยี่สิบสี่คนเป็นคนยากจน นะ ทั้งที่ผมอยากจะให้ ไม่ทราบว่าจะเอาวิดีโอสั้นๆสักนิด
ดูแลศักยภาพของสามจังหวัดอาจจะขอให้เปิดดู
แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายต่อนิดหนึ่ง

ไม่ทราบสดนำวีดีโอไปไหมครับ

นราธิวาสมีครบทุกอย่างท่านวันนี้เช้านี้ท่านจะไปทะเล
ตอนเช้าท่านไปทะเลหมอกก่อน ตอนเย็นท่านไปทะเล
ตอนเที่ยงท่านแวะ น้ำตก ผมถามว่าจังหวัดไหนมีแบบนี้บ้าง
แล้วถ้าเกิดว่าด่านมาเลเซียสุไหงโกลกเปิดแล้วฮะสาม

เช็คอินที่ทะเลหมอกช้อปปิ้งที่รันเตาปันยังมาเลเซีย
แล้วกลับมาหาดนราทัศน์ของเรา

สิ่งที่ยะลามีก็คือความเป็นศูนย์กลางการศึกษา
ถ้าพูดก็คือเป็นตักกศิลาของภาคใต้
ไม่มีจังหวัดไหนในภาคใต้ที่มีการศึกษาในครบทุกประเภท

แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็ของยะลาก็คือ

แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นความได้เปรียบ

แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ชาติอื่นไม่มีในอาเซียนก็คือ
ซึ่งเมืองเหล่านี้ไม่ว่าเบตงก็ดีนะครับ
หรือชายแดนโกลกก็ดีตากใบก็ดีสุขิรินก็ดี
ที่ยังมีธรรมชาติที่สามารถที่จะดึงเข้ามา

ต้องบอกปัตตานีเนี่ยมีตลาดค้ากลางปลาสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ

นะครับ จริงๆต้องบอกว่านี่คือพาราไดซ์ของนักดำน้ำทั่วโลก
เรามีอาหารต้องบอกว่าอาหารของปัตตานีเนี่ย
ผมเชื่อว่าในพื้นที่ประเทศไทยไม่มีขนบธรรมเนียมไหนที่มันสัมพันธ์กัน
ที่มันมีการผสมผสานของไทยมุสลิมไทยจีนเท่าที่บ้านเราอีกแล้ว
เรามีนาซีดาแกอาหารมากมายนะครับโรตีชาชัก ซึ่งต้องบอกว่านี่คือเสน่ห์
ซึ่งเราจะทำให้เป็น world class ยังไง ครับผมให้แค่เห็นศักยภาพ
ว่าจังหวัดที่จนที่สุดคือนาราธิวาสกับปัตตานีแย่งกัน
ถ้ายะลามาด้วยก็อยู่ในกลุ่มสิบจังหวัด ท่านนายก มีวิธีจะแก้ปัญหา

คือ ท่านนายกใช้ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมาแก้ปัญหา
สิ่งที่สามจังหวัด ผมอยากจะเทียบกับตลาดหลักทรัพย์
สามจังหวัดมีกรมน กรมนก็คือรัฐซ้อนรัฐ
ไม่ไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจข้าราชการ
คนที่ผมเอาคลิปมาให้ดูเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
เป็นนายกเทศบาล ของนราธิวาสคนหนึ่ง ยะลาคนหนึ่ง
แล้วไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผมผมอยากให้เห็นว่า
ศักยภาพของเขาเป็นยังไงและอีกคนก็เป็นน้อง
ที่เป็นนักอุตสาหกรรมของ ปัตตานี
เขาฝันว่าจังหวัด สามจังหวัดเนี่ยมีศักยภาพ
แต่ว่าทำไมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับคณะเนี่ย
จึงทำให้สามจังหวัดเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด
ทั้งที่มีทรัพยากรมากมาย สิ่งหนึ่งผมไปคิดเอาเทียบเอานะครับ
สปตตอนหลังก็มาต้องทำตามยุทธศาสตร์ความมั่นคง
ท่านมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาภาคใต้
ที่ท่านนายกอาจจะให้ท่านรองประวิทย์เป็น

ท่านยังมีที่ปรึกษาพิเศษหรือเป็นคอลโลมอส่วนหน้า
ที่ปรึกษาพิเศษได้รับเงินเดือนบางคนเป็นรัฐมนตรีแล้ว
ก็ยังมีเงิน ให้กับที่ปรึกษาพิเศษไม่กี่คนอีกเจ็ดล้าน
แล้วเสร็จแล้วก็ไปเป็น ที่ปรึกษาของที่ปรึกษาอีกแปดล้าน

นี่คือรัฐซ้อนรัฐ
การที่ไม่ไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจสติปัญญา
ของคนที่เกิดในพื้นที่นั้น จึงทำให้มันสู่ความยากจนที่สุด
ตลาดหลักทรัพย์ในช่วงโควิดทำไมเขาโต
เพราะรัฐบาลไม่เข้าไปยุ่งกับเขา
พอจะเข้าไปยุ่งเขาก็ยังโกรธ

ดังนั้น ผมอยากให้ท่านนายกเปลี่ยนความคิด คณะรัฐมนตรีด้วยว่า
ความมั่นคงกับความสุขของประชาชน
ท่านต้องให้เป็นคำนิยามอันเดียวกัน
ไม่งั้นจะเป็นความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของข้าราชการ
แล้วเป็นความจนยิ่งกว่าจนของประชาชน
เหลื่อมล้ำ ยังไม่พอครับ
คือท่านนายกตัดสินใจเรื่องอุทยาน
ผม ได้รับข้อมูลซึ่งท่านชวนท่านประธานก็คงได้รับมา
ที่นครมีท่านหนึ่งร้องว่าอยู่ในที่ของอุทยานมา
แล้วก็อุทยานไปประกาศทัพมาสิบเจ็ดปี
แล้วก็ทำหนังสือผมเห็นหนังสือส่งไปทั้งท่านนายก
ท่านประธาน แล้ววันนี้ คือเมื่อเป็นกฎหมายเป็นอุทยานแล้ว
ปีเนี่ยอุทยานเอาไปสร้างที่จอดฮอ
แต่ประชาชนไม่ให้เข้าที่สิบกว่าไร่ที่เขาอยู่

คือการตัดสินใจให้เป็นพรบอุทยาน
เป็นการตัดสินใจที่ยังไม่พิสูจน์เลยว่า
ประชาชนอยู่ก่อนป่าหรือป่าอยู่ก่อน
การตัดสินใจอันนั้นท่านเห็นว่าประชาชนไม่มีทางสู้ท่าน
การตัดสินใจท่านที่ผิดอย่างไรหลวงอีกอันหนึ่ง
คือท่านปิดเหมืองทองอัครา
ผม เห็นด้วยว่าพอไปดูความผิดของเหมืองทองอัครา
กฎหมายทั่วไปเยอะมากเลย

แต่ท่านไปปิดโดยคำสั่งขอสช.
โดยการมาชี้แจงก็บอกว่า
เมื่อตั้งกระทรวงทรัพย์กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงอุตสาหกรรมหน่วยงานต่างไปตรวจสอบแล้ว
ไม่รู้ว่าเลือดมีสาร ที่อยู่ในเลือดเนี่ย

ท่านก็ใช้อำนาจนิยมปิดเหมืองทอง
วันนี้เป็นยังไงครับท่านท่านประธาน

เขาไม่ใช่คนปัตตานีนะ

ที่ท่านให้ ถูกกดได้
หรือเขาไม่ใช่คนชาติภัณฑ์บนดอย
เขาก็ไปฟ้อง อนุญาโตตุลาการ

ภาพที่ออกเดี๋ยวคงจะมีนั่น
เปิดเหมืองใหม่ให้มีการสำรวจ

เร็วนี้เขาไปทำที่ชิลีเขาก็ปิด
เพราะชิลีผู้นำประเทศมาจากนักศึกษาที่เป็นประชาธิปไตย
เขาก็มาดีใจที่ท่านนายกไปเปิดให้

แล้วที่สำคัญก็คือท่านก็เอาชีวิตของคน
แลกกับการตัดสินใจของท่านผิด

แล้วก็สู้ไปเพราะว่าถึงเขาชนะเราก็มาใช้สารปกครองได้
สิ่งที่ผมได้กลับเรียนมานี้ คือ นายกคงต้องตอบ
แต่ว่าผมก็อยากจะมี เป็นเชิงคำถาม
ที่อยากให้ท่านได้ ตอบสักหน่อย
คือวันนี้เราจะเห็นว่าที่ดินที่เป็นที่ดินของเอกชน
ล้านไร่ กับที่ดินที่เป็นที่ของรัฐเนี่ย

กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ดินทั้งสองแห่งต่างกัน
ประชาชนจะมีความเหลื่อมล้ำทางสิทธิ์
มูลค่าของที่ดินก็ต่างกัน
รัฐบาลมีเครื่องมือหรือกลไกอย่างไร
ที่จะช่วยเพราะเกษตรกรเรารู้อยู่แล้ว
เขาไม่มีที่ดินเขาต้องเดินไปในที่ดินของรัฐ
ที่ดินของรัฐก็อมหิตมาก
พอรัฐเป็นเจ้าของเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็จะไม่ยอม
เหมืองลาบูที่ยะลาเนี่ยไม่ให้เขามีไฟถึงร้อยปี
พอไปรู้ลึกๆว่าป่าไม้ไม่ให้ปักเสาผ่าน

หรือวันนี้คนที่อยู่ในที่ดินของรัฐ
ที่ไม่มีบ้านเลขที่เป็นบ้านเลขที่ชั่วคราว
ก็ต้องเสียค่าไฟยูนิตละหกบาทแปดสิบ
ส่วนประชาชนทั่วไปที่มีบ้านเลขที่ ก็ไม่ถึงสี่บาทหรือประมาณสี่บาท
จนแล้วยังถูกโครงสร้างพื้นฐานไม่ไม่ดำเนินการ
ผมก็ยังฝากท่านนายกครับวันนี้สิ่งที่ท่านมารายงานความร่ำรวยเนี่ย
เป็นความร่ำรวยของคนแค่ประมาณ สี่หมื่น คน
แต่คนทั้งประเทศเนี่ยยากจนโดยเฉพาะปัญหาที่ดิน
อันนี้ก็ฝากให้ท่านลองไปดู
ประการที่สอง ท่านตั้ง สอะไรนะสำนักงานนโยบายที่ดินแห่งชาติ
อันนี้กลายเป็นการเพิ่มรัฐซ้อนรัฐขึ้นมาใหญ่เลย
คือปัญหาที่ดินท่านไม่ต้องไปเอาที่ไหน
สภาศึกษาไว้อย่างดียิ่งมีทุกยุคทุกสมัย
เพราะที่ดินมันก็ไม่งอกก็ไปเพิ่มอำนาจ
แล้วเวลานั่งก็คนพวกนี้มาจากห้องแอร์ต่างก็เป็นคนใกล้ชิดท่านทั้งนั้น
อีกประการหนึ่งที่ผมถาม
โครงสร้างพื้นฐาน

เราจะเห็นว่ามันจะช้ามากโดยเฉพาะวันแมพ

ท่านนายกพูดเองว่าจะแก้ให้เสร็จภายในหนึ่งปี
วันนี้หกปี ท่านนายกรับปากยังไม่ทำ
สิ่งที่ประกาศมาผมอยากให้ท่านดูให้รอบ
เพราะถ้าท่านประเกิดมาจะวิกฤตมากมายเลย
เพราะกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนแทบไม่มีเลย

เกือบทั้งจังหวัดจะเป็นป่าแล้ว
เมืองกาลอาจจะเป็นออกโฉนดได้

ดังนั้นผมก็เลยอยากจะถามว่า

เมื่อที่ดินมันกระจุกตัวอยู่แค่คน สี่หมื่นกว่าคน

นายกจะบริหารจัดการที่ดิน
ที่เป็นที่ดินของเอกชนยังไง
ภาษีก้าวหน้าที่ท่านนายกมาใช้
แล้วให้ประหลัดอดีตประหลัดคลังมาตอบ

มีศรีถนนชัยในการตีกฎหมายอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ผมไม่ทราบว่ามีวิธีคิดยังไง
ก็คือการที่อยู่อาศัยห้าไร่

ไม่เกิน ห้าสิบไร่

ผมคิดว่าน่าจะมีระบบ
นายกอาจจะต้องหาวิธีคิด
ผมผมไม่ไม่ใช่ให้เอามาใช้

แล้วคิดแบบท่านเนี่ยให้ท่านอยู่อีกสิบปี

แก้ปัญหาที่ดินไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
วันนี้ผมไม่พูดก็จะไม่รู้สึกมันไม่จบ
นายกบอกว่าจะแก้ปัญหาหนี้สิน หนี้สินที่เป็นหนี้ของรัฐเนี่ย
วันนี้ ท่านมีรายได้ กับรายจ่ายเนี่ยต่างกัน
ประมาณเกือบเจ็ดแสนแปดแสนล้าน ถ้าเป็นการบังคับใช้กฎหมาย
คือบริษัทนี้ก็อาจจะเข้าสู่ล้มละลาย ในสมัยที่ท่านนายกเป็นนายกอยู่
แล้วพอหนี้สาธารณะไปดูนะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ลองไปดูชาร์ตเนี่ย
กู้มาจากประเทศไทยนะกู้มาจากประเทศไทยทั้งหมด
แล้ว คนที่ให้กู้อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อ ของประกันชื่ออะไรก็ตาม
ก็คือสถาบันการเงินที่ท่านนายกดูอยู่
สถาบันการเงินเนี่ย ก็เป็นเงินที่ประชาชนไปฝากให้ค่าฝากสลึงเดียว
แต่สถาบันการเงินก็เอาเงินไปให้รัฐ กู้
เพราะให้รัฐกู้ดีกว่าเพราะรัฐ ใช้หนี้แน่
แล้วก็ท่านก็กู้เป็นหลักนะท่านไม่ได้หารายได้เป็นหลัก
ลักษณะอย่างเงี้ย แล้วที่อันนี้คือหนี้สาธารณะ
ผมยังไม่เห็นเลยว่า เวลามีการวิเคราะห์
ผมก็ยังขอให้สตงลองวิเคราะห์เชิงลึกที่ว่า
ทำไมดอกเบี้ยมันสูงนักสองบาทกว่า
แล้วไปเอาดอกเบี้ยกับประชาชนเนี่ยสลึงเดียว
ใครจะมีกำไรมากกว่านั้น ที่แย่ไปกว่านั้น
วันนี้เกษตรกรเราที่ดินอยู่กับทกศ.
อยู่กับธนาคารของรัฐวันนี้รัฐมีสถาบันการเงินสิบเอ็ดแห่ง
โดยเฉพาะอย่างทกศออมสินและ ทาง อีกอันหนึ่ง
ทางอาคารสงเคราะห์เนี่ย จะมีที่ดินของประชาชนไปหมดเลย
แล้วม็อบที่มาหานายกเนี่ยผมไปดูแล้ว อายุต่ำห้าสิบอายุสูงแปดสิบแปดปี
เขาควรจะนอนอยู่กับบ้าน เขาควรจะรอปฏิบัติธรรมสุดท้าย
ถามว่ามาทำไม เหตุที่มามันไม่มีอนาคต
ลูกหลานจะอยู่ไม่ได้เพราะเป็นหนี้ธกส.
ธกสไปดูงบการเงินขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะ
ธนาคารกรุงไทยธกสกำไรเป็นหมื่นล้านตลอดเลย
ความมั่นคงของธนาคารรัฐที่รัฐมนตรีคลังดูแลอยู่เนี่ย
อยู่บน หลังของเกษตรกร อยู่บนความเจ็บปวด
เรื่องทั้งหมดนี้ผมเพียงเอาข้อที่จริง
อีกมุมหนึ่งมาให้ท่านนายกกับ คณะรัฐมนตรีดู

วันนี้ท่านยังประกาศสปกรทับตำบลร้อยฝ่าตำบล
ที่เป็นสอบประกอบหมดคนเขาจะออกโฉนดทำอะไรไม่ได้เลย
พอเรียกหน่วยมาบอกอะไรไหม รู้ว่ามีปัญหา แต่ไม่มีกำลัง
อย่างนี้จะเป็นรัฐบาลได้ยังไง ความทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ย
เอาไว้ที่หลัง ผมจึงคิดว่านายกต้องเปลี่ยนวิธีคิด
เพราะสิ่งที่พวกเรามาพูดเนี่ยก็เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อคนใดคนหนึ่ง
แล้วก็เชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีกระบวนการของกฎหมาย
ที่จะต้องดำเนินต่อไปก็ยังอยากฝากข้าราชการครับ
ถึงเวลา จะต้อง ไม่อยู่ใต้อนัตอะไรให้มากจนเกินไป
และที่สำคัญนายกเลิกคิดนะครับอย่ามาสร้างองค์กรใหม่
กระจายอำนาจไปให้ชุมชนท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นเขาได้บริหารกันครับ

ขอบพระคุณครับต่อไปเชิญ